มาดูข่าวคือข่าวนี้ต้องยอมรับแล้วค่ะ

สะท้อนใจแหมฟังแล้วเนี่ยคือหดหูมากเลยค่ะ
เป็นเหตุการณ์คุณพ่อแท้เลยนะคะ
ไปก่อเหตุข่มขืนลูกตัวเอง

เพราะว่าแม่คือรู้เห็นเป็นใจตลอดห้าปีที่ผ่านมา
น้องเคยไปฟ้องแม่แม่บอกว่าไงรู้ไหมคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าพ่อเขามีอารมณ์พ่อเขาต้องการ

นี่เป็นคำพูดแม่แท้แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงนี่แหละค่ะ

แล้วเรื่องนี้คุณรู้ไหมหลังจากที่เกิดเหตุปุ๊บนะ

หนีออกมาจากบ้านมาหาคุณอา
คุณอาเนี่ยเป็นน้องสาวของคุณพ่อแท้ของน้องเนี่ย
คุณอาพยายามที่จะช่วยเหลือแล้วพ่อบุกมาที่บ้าน
พยายามที่จะมาทำร้ายร่างกายบุกมาที่บ้าน
แล้วคนที่เอาเรื่องมาโพสต์จนเป็นข่าวเป็นคราวเป็นประเด็นนี่เลยคุณผู้ชม

คนแรกก็คือนางสาวพัฒนันทาเงิน
คนที่สองคือนางสาวชะลิดาวัฒนาอายุสามสิบเจ็ดปี
สองคนเขาเป็นพี่น้องกันทำธุรกิจส่วนตัวที่สกลนคร
เขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมนิ่งดูดายเรื่องแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะ
หลังจากที่เขาทราบเรื่องปุ๊บเขาบอกว่าเขาลงพื้นที่เลยนะ

แล้วก็พาน้องไปโรงพยาบาลไปแจ้งความดำเนินคดี
เพราะถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ในจังหวัดสกลนครที่สำคัญ
ทางแม่ของน้องทางญาติของน้องคือทุกคนค่ะคุณผู้ชม
เข้าข้างคุณพ่อของน้องหมดเลย

มีเพียงอาของน้องคนเดียวเท่านั้น
ที่ยังเต็มใจที่จะช่วยเหลือน้องก็คืออาที่น้องหนีมาอยู่ด้วยนะ
สองสาวใจดีนี้นะคะก็คือนางสาวพัฒนาและนางสาวชะลิดา
ช่วยมาตลอดเลยช่วยเอาเรื่องนี้ลงโซเชียลมีเดีย
ช่วยพาน้องไปตรวจร่างกายไปดำเนินคดีต่าง
จนกระทั่งพ่อของเด็กถูกจับกลุ่มและฝากขัง
แต่ในข้อหาบุกรุกและทำร้ายร่างกายที่ได้สองข้อหานี้ไป
เพราะว่าสืบเนื่องมาจากช่วงที่น้องเนี่ยหนีไปอยู่กับอาเนี่ยนะคะ
พ่อเนี่ยตามไปพังบ้านแล้วก็ไปพยายามทำร้ายข่มขู่

แต่เรื่องของกระทำชำราวคดีข่มขืนตอนนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการนะคะ
ทุกวันนี้สองสาวบอกว่าหลังจากที่เข้าไปช่วยแล้ว
แต่ก็ยังสังเกตเห็นผู้เสียหายก็คือลูกสาวคนนี้เนี่ยนะคะ

คนที่เข้ามาช่วยเขาก็พยายามด้วยการสร้างความไว้ใจ
เพื่อที่จะปรับสภาพจิตใจของเด็ก
หลังจากนี้ก็จะได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาต่อไปนะคะ
ที่จะพูดยังยังใช้
ทางย่าทางแม่คือให้ยอม

สองสาวใจดีหน้าตาดี แต่ว่าเธอก็บอกว่า
แต่ว่าไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้นะคะ
ทีนี้เรื่องนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็คือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สกลนครเข้ามาดูแล
รับทราบเรื่องนี้แล้วก็คือนางวัลภาเดชากิจภัยศาลนะคะ
คือการเดินทางไปเยี่ยมได้เข้าไปเยี่ยมแล้ว
เยี่ยมผู้เสียหายไปดูครอบครัวของอา
ซึ่งน้องผู้เสียหายสมัครใจไปอยู่กับอา
อานี่เป็นอาผู้หญิงนะเป็นน้องสาวของพ่อแท้เนี่ยนะคะ
ให้เหตุผลว่ารู้สึกปลอดภัย
แม้ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไปอยู่บ้านพักเด็กไหม
แล้วก็หาทางเยียวยาต่อไปแต่น้องยืนยันว่าจะอยู่กับอานะคะ
ซึ่งถ้าไปอยู่ที่บ้านพักเด็กจะให้มีการฝึกอาชีพ
แล้วก็ให้คอยให้ความช่วยเหลือแต่ต่อไป
แต่ว่าตอนนี้น้องขออยู่บ้านอาก่อนขอรู้สึกปลอดภัยก่อน